ข่าวเที่ยงไทยรัฐในช่วงนี้มีเรื่องของอุบัติเหตุให้ติดตามกันนะครับ
เป็นวินาทีชีวิตเลยล่ะฮะ ใช่ค่ะและภาพที่เกิดขึ้นจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่ภาพค่อนข้างน่าหวาดเสียวนะคะคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเราก็ขออนุญาตที่จะเซ็นเซอร์
ขณะที่ผู้ตายเนี่ยโอ้โหห้อยอยู่ตรงเสานะครับ
ต้องบอกลักษณะของการเกิดเหตุนะครับคือลักษณะเนี่ยเมื่อผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาอย่างรวดเร็วนะคุณนะ
แล้วก็ชนเข้ากับเสาอย่างแรงและทีนี้ตรงเสาเนี่ยมันมีเหล็กยื่นออกมา ตัวผู้ตายไปกระแทกที่เสาโดนเหล็กเนี่ยเสียบทะลุหน้าอก
ทำให้ตัวของเขาเนี่ยห้อยอยู่แบบนั้นกับเสาไฟฟ้า ใช่ค่ะ
ต้องเซ็นเซอร์ภาพเอาไว้ฮะเป็นไม่กี่วินาทีเองวินาทีของอุบัติเหตุแต่มันน่าหวัดเสียวมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนวิชิตสงครามที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะ หลังจากที่กู้ภัยเป็นกู้ชีพเทศบาลเมืองกระทู้
พอเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็ต้องเข้าไปช่วยผู้หญิงที่ชื่อว่านางคนึงนิดนางสาวคนึงนิด
อ่อนอ้วนอายุ ยี่สิบห้า ปีอย่างเร่งด่วน เพราะว่าอย่างที่คุณสืบสกุล
บอกไปหลังจากที่ชนปุ๊บเหล็กแหลมที่มันติดอยู่กับเสาไฟฟ้ามันทะลุ
บริเวณหน้าอกของเธอนะคะทำให้เธอตัวเธอเนี่ยจะต้องห้อยอยู่แบบนั้น
เนี่ยนะคะกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตต้องใช้เครื่องตัดถ่างค่ะ
ตัดเหล็กออกมาและเหล็กเนี่ยยังคงเสียบอยู่ที่ตัวเธอนะคะ
ปักอยู่ที่กลางอกเนี่ยนะคะเอาตัวลงมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น
นำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตโดยด่วนเพื่อผ่าตัดเอาเหล็กออกจากหน้าอกนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
และหลังจากนั้นคาดว่าน่าจะหลับในค่ะทำให้รถเสียหลักเบนออกด้านขวา
พุ่งชนเสาไฟฟ้าจนทำให้เหล็กเสียบคาหน้าอกดังกล่าวนี่แหละค่ะ อืมครับ
ขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ